ขอเอาดอกพญาเสือโครงหรือว่าซากุระเมืองไทยมาสู้ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่ภูลมโลนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมดู สิ เนี่ยมุมสูงแบบนี้ที่ภูหินร่องกล้านะคะ โอ้โ ฮ

ดอกพญาเสือโครงหรือว่าซากุระเมืองไทยสีชมพูแบบนี้
บานสะพรั่งบริเวณยอดภูลมโลอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง
เกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร อยู่ในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ
ก็กินพื้นที่รอยต่อสามจังหวัดเลย
มีพิศนุโลกมีเพชรชบูรณ์แล้วก็เลยค่ะ
แล้วยิ่งช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะ
นักท่องเที่ยวพากันไปทั้งครอบครัวพาไปในแก๊งเพื่อนคู่รัก
พากันไปชมความงามของภูเขาสีชมพูแบบนี้คุณทัศนัย

และอากาศอะดีดีสิบเจ็ดองศาสิบแปดองศาเนี่ยใส่เสื้อกันหนาวให้ได้ อุ่นๆ กัน โอ้ สวย นะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
คือหัวหน้าสุริยากาลสุกนะคะบอกว่าปีนี้

เพราะว่าสภาพอากาศหนาวเย็นมันมาเร็ว
ก็เลยส่งผลดีกับดอกพญาเสือโครง
เพราะว่าออกดอกบานสะพรั่งกว่าร้อยละแปดสิบบนพื้นที่ตรงนี้คุณ
มันถูกฉาบด้วยสีชมพู ในพื้นที่ หนึ่งพันสองร้อย ไร่ครับ
แล้วก็จะอวดความงามแบบนี้ไปให้ได้ชมกันจนถึงปลายมกราคมปีหน้านะ
นะคุณถ้าอย่างนั้นรีบไปค่ะ

รีบไปดูแล้วก็เดี๋ยวหลังจากปลายมกรา
มันก็จะค่อยร่วงโรยไปแล้ว
ส่วนนักท่องเที่ยวที่อยากไปชมทุ่งดอกพญาเสือโครงเนี่ย
ใช้บริการรถนำเที่ยวของชาวบ้านในพื้นที่ได้นะคะ
รถจะรออยู่บริเวณบ้านใหม่ร่องกล้า
หรือว่าแถวนั้นเขาจะเรียกกันว่าตลาดนัดเด็กดอย
ปากทางขึ้นสู่ยอดภูลมโล
รวมถึงบริเวณที่ทำการอุทยาน
ซึ่งเขาก็จะคิดค่าบริการเกิดไปกันเยอะๆ
ก็คุ้มนะครั้งละ หนึ่งพัน บาท

หารกันก็ตกคนละคนละร้อยเอง
ใช้เวลาเที่ยวชมตามจุดถ่ายภาพต่างเนี่ย
ได้ประมาณสามชั่วโมงต่อรอบ
สูดอากาศบริสุทธิ์ไปถ่ายรูปสวยๆกัน
ไปยืนเหม่อถ่ายภาพสวยนะ